พาพี่มิวและคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลำปางกันหน่อยครับ

ผู้หญิงลำปางตอนนี้หวาดภาวะมาก
เพราะว่ามีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์
ตามไปลวนลามเข้ากอดจากข้างหลัง

เหตุการณ์วงจรปิดจับภาพได้ครับ
เนี่ยครับมึงเป็นใครเนี่ยผู้หญิงถามฮะ

เพราะว่าเธอมีแค่ตัวเปล่า

พอจังหวะที่เธอจอดรถเสร็จแล้วเนี่ยคนร้ายมันเดินมาเลยครับ
ชาร์จถึงตัวแล้วพยายามจะดึงเอากุญแจรถของเธอ
ไปเก็บไว้กับตัว แล้วก็จะลวนลามเธอนะครับ
เนี่ยฮะขึ้นคร่อมเธอรู้สึกไม่ดีแล้วก็เลยกรีดร้องเสียงดังเลย
กรี๊ดแบบนี้หมาก็เห่าชาวบ้านก็ตกใจพี่มิ้ว
ประชิดตัวมากคือมันน่ากลัวมากจริง
ยังนึกถ้าคนร้ายมีอาวุธมีอะไรอะ เจอแบบนี้
นั่นสิครับเธอก็เลยต้องกรี๊ดเสียงดังสักพัก
คนร้ายมันเลิกลักเลิกลากแล้วเฮ้ยเอายังไงดี
เอากุญแจวางที่เบาะแล้วมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยครับ
ภาพวงจรปิดนี้เกิดขึ้นตอนประมาณห้าทุ่มสี่นาทีครับ

ในพื้นที่บ้านวังพร้าวอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางครับ
นี่เหตุการณ์แรกนะครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งให้ดูนะ ค่ะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับกลางวันแสก
คนร้ายบุกเข้ามาไล่ไปกอดผู้หญิง
ผู้หญิงขี่รถเข้าไปในหอพักครับเที่ยงกว่า
หลังจากนั้นดูภาพนี้สิครับเนี่ยฮะเธอเปิดประตูจะเข้าหอพัก
ผู้ชายคนนี้เข้าไปสวมกอดแล้วคือดึงทึ้งอยู่แบบนั้นนะครับ
เธอก็ตะโกนเรียกให้แฟนนุ่มช่วย
โชคดีมากว่าประตูนี้กับห้องพักของแฟนหนุ่มคืออยู่ใกล้กันมาก
แฟนนุ่มออกมาจัดเลยฮะเอาหมวกกันน็อกไล่ตีนี่มันหนีแล้วฮะ
หนีไปแบบนี้ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบเจ็ดมกราคม
ที่ผ่านมานี่เองครับสองวันก่อนในตัวเมืองลำปางนะครับ
เหตุการณ์นี้ตอนนี้มีการโพสต์การเตือนภัยนี่ครับ
อยากมาทำแฟนกูใช่ไหมจัดการเลยครับ
ล่าสุดคุณไกด์ธนกรนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่วันนี้ไปตามความคืบหน้า
เราได้คุยกับผู้เสียหายคนแรกเธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยไปทำธุระข้างนอก
และกลับเข้าหอพักก็คือคนที่อยู่ในวงจรปิดเมื่อกี้นี้

จังหวะนั้นเนี่ยก็ไม่คิดนะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
นี่โชคดีมากว่าห้องพักของแฟนอยู่ใกล้
ถ้าอยู่ไกลกว่านี้หรือว่าอยู่ชั้นบน
ไม่รู้ว่าจะช่วยทันหรือเปล่าฮะ ใจหวาดระแวงเลยค่ะหวาดกลัวไปไหนก็แบบ รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่ปลอดภัยค่ะก็จะให้แฟนไปด้วยตลอดเลย ใช่ค่ะ ก็สภ.ยังกลัวอยู่ ตอนนี้เข้าแจ้งความที่ไหนแล้วมั้ง เขลางค่ะใช่เขาก็ เขาก็บอกว่าจะให้

อีกหนึ่งคนที่เราได้คุยก็คือเจ้าของภาพวงจรปิดตอนกลางคืน

แล้วก็ส่งเสียงกรีดร้องเดี๋ยวขึ้นภาพคู่ขนานกันไปก็ได้ครับ

เป็นเจ้าของร้านแล้วก็เจ้าของภาพวงจรปิด
ปกติแล้วเนี่ยเธอบอกว่าเธอจะนอนหัวค่ำนะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยคือนอนดึก
คุณพี่ท่านนี้ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าจริงคืนนั้นพอทำธุระเสร็จแล้ว

อ้าวผู้ชายเหมือนทำร้ายผู้หญิงหรือเปล่า
ตอนแรกคิดว่าแฟนทะเลาะกันที่ไหนได้
ไม่ใช่นะครับแล้วผู้ชายก็ขี่หลบหนีไปครับ
หลังจากนั้นเราได้คุยกันอีกหนึ่งคน
ก็คือผู้เสียหายที่อยู่ในคลิปเหตุการณ์นี่แหละครับ

จู่เขาขี่รถตามฉันมาฉันก็กลัวแล้วนะ
สักพักหนึ่งประชิดใกล้ตัวมากแล้วบอกให้ฉันหยุด
เอากุญแจรถฉันไปจะมาทำอนาจารย์ฉันหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามันมาขึ้นซ้อนท้ายคล่อมท้ายฉันอยู่เนี่ย
ฉันเลยกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเลยฮะลองฟังครับ
นี่มามาตั้งแต่เกิดแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
แล้วพอทราบมาตอนหลังตำรวจจับได้นี่ดีใจไหม?
ดีใจมากค่ะแล้วก็ยังรู้อีกว่ายังมีอีกหลาย
แล้วก็มีเพื่อนที่โดนอีกสองคนนะคะ

ที่บ้านไหลหินนะคะ
บ้านในหินเขาจะไปกดเงินที่วัดพระธาตุ
แล้วโดนโดนจี้รถอย่างนี้เลยค่ะ
มีหลายคนที่เจอแบบนี้แต่เธอดีใจว่าจับได้แล้ว
ดังนั้นผมพาไปตามความคืบหน้าทางคดีเลยครับชื่นชมคุณตำรวจครับ
ตำรวจสพเมืองยาวครับจับกลุ่มคนก่อเหตุคือนายสุบินหรือนายอ๋ออายุสาม
ผู้ชายคนนี้จับได้ที่บ้านพักและมอเตอร์ไซคันที่ใช้ก่อเหตุ
ซึ่งไม่ใช่ของเขานะครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว
เขาไปขโมยรถของคนอื่นมาผู้เสียหายเจ้าของเป็นผู้หญิงครับ
คืนวันที่ ยี่สิบหก ไปขโมยรถคนอื่นเสร็จแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
ระเวนขี่ไปเรื่อยให้การวกไปวนมา
เขาอ้างว่าผมควบคุมตัวเองไม่ได้ ผมป่วยผมป่วยจิตเวช
พอเห็นผู้หญิงแล้วผมก็เข้าไปกอดเลย
จะป่วยจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวคงต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพิ่มเติมครับ
ติใครดูแลเราอยู่บ้างครับพี่ตอนนี้ อืม เราทำแบบนี้บ่อยไหม ออกจากบ้านแบบนี้บ่อยไหม ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ ประมาณ แม่กับพี่สาวครับ ไม่บ่อยครับ ไม่รู้ครับผมมีแฟนอยู่ครับ แฟนผม อ่าแล้วแฟนพี่ไปไหน
อยู่หอครับ พี่เลยไปหาเขาที่หอเหรอ ครับ ผมสำนึกผิดแล้วครับ
ผม ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ จะไปไปไล่กอดเขาแล้วนะ ครับ
นี่ครับสำนึกผิดแล้วจะไม่ทำอีกแล้วจะไม่ไล่กอดใครอีกแล้ว

แล้วตอนที่คุยกับคุณไกด์นักข่าวเราเขาบอกด้วยว่า

ผู้หญิงงงเลยครับฉันไม่รู้จักเธอสักหน่อย
ตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเคหาสถานช่วงเวลากลางคืน

กรณีที่พยายามไปลวนลามผู้หญิงอีกสองคน
ทั้งในพื้นที่เขลางนครโรงพักนี้รับผิดชอบ
และโรงพักเกาะคารับผิดชอบอีกหนึ่งจุดเนี่ย

เพื่อสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ค่ะก็หมายความว่าตระเวนก่อเหตุไปหลายพื้นที่

แล้วก็อ้างป่วยจิตเวทอันนี้ต้องตรวจสอบ
และต้องตรวจสอบดูว่ามีญาติพี่น้องที่ไหนหรือเปล่า

ทำไมปล่อยให้ตระเวนไปก่อเหตุไปเรื่อยแบบนี้นะคะ